เอาพาคุณผู้ชมไปดูโจรโรคจิตกันหน่อยนะคะ
เรานำเสนอไปเมื่อวานนี้เองช่วงข่าวเช้าข่าวเช้าหัวเขียวเรานี่แหละ
ตำรวจใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ จับกลุ่มตัวเจ้าโจรโรคจิตขโมยชุดชั้นในรายนี้ได้แล้วนะคะ
เอาย้อนให้ดูหน่อยเกี่ยวกับคลิปเหตุการณ์เขาใส่เสื้อสีดำนะ
วันก่อเหตุเดินเข้ามาย่องมาแล้วค่ะย่องด้องมอมด้อมด้อมมองมอง
ไม่มีคนใช่ไหมค่อยคุกเข่าลงข้างราวตากผ้า
เริ่มปฏิบัติการเฟ้นหาสิ่งที่ตัวเองอยากได้นั่นก็คือชุดชั้นใน
ค่อยเลือกค่อยหยิบกางเกงในบ้างยกทรงบ้าง
หลังจากนั้นยัดใส่กางเกงตัวเองนี่แหละ แล้วก็หลบหนีไปค่ะ ครับ อืม
เกิดขึ้นทุ่มทุ่มเองนะทุ่มเดียวเองนะ
เขาจะเลือกตัวที่มันดูเก่าใส่ซ้ำแล้วอะไรอย่างนี้นะ
ผ่านผ่านมาแล้วหลายรอบหลายครั้งเนี่ยนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
หมู่บ้านจัดสรรแถวรัฐนาธิเบสค่ะออกข่าวไปปุ๊บค่ะ
ผู้กำกับโรงพักบางบัวทองทำงานปั๊บนะคะพันตำรวจเอกศิรภพอนุสิริ
สั่งชุดสืบสวนเลยลงพื้นที่เพราะมีภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นหน้าชัดไปจับกลุ่มตัวคนร้ายได้แล้วนะคะ
ชื่อว่านายธนารัตนจันทาอายุสามสิบเก้าปี ไปเจอตัวค่ะ
คุณยอมรับไหมผมยอมรับครับกล้องมันชัดครับ
เป็นผมนั่นแหละในคลิปหลังจากนั้นพาไปค้นห้องพักสิ
ต้องไปเอาของกลางไงเวลาดำเนินคดีต้องมีของกลางนะ
ชั้นในอยู่ไหนชุดชั้นในอยู่ไหนตามไปที่ห้องค่ะ
ไปเจออีกเยอะเลยไม่ใช่แค่เฉพาะเมื่อวานนี้ที่ไปขโมยเท่านั้น
ยังไปเจออีกเยอะเลยนอกจากนี้นะคะเรียกหญิงผู้เสียหาย
ไปดูด้วยว่าใช่ของตัวเองไหมต้องชี้ไง
ไปดูช่วงที่ไปเจอชุดชั้นในตัวเองในห้องคนร้ายค่ะ เขาเคยไปซื้อของที่ร้าน หนึ่งสอง สามสี่ห้านะคะ ห้าตัวค่ะ ชุดชั้นใน ไป สองสาม ห้าหกใช่ใช่ใช่ หมดเลยหมดเลยใช่ใช่ อันนี้ อันนั้น หนูว่าไม่น่าจะ
เร็วมาก เพราะว่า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
แสดงว่ามันต้องมีของคนอื่นมีของคนอื่นด้วยอ่าแต่อย่างนั้นก็ตามนะคะไปฟังเหตุผลของคนร้ายหน่อยที่เขาบอกว่าเขาทำไมจะต้องไปขโมยชุดชั้นในเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเคยไปกินเหล้ากับเพื่อนในหมู่บ้านนี่แหละหมู่บ้านที่ผู้หญิงคนนี้อาศัยอยู่แล้วไปเจอผู้หญิงคนนี้ครับเดินผ่านเท่านั้นเองเห็นปุ๊บชอบปั๊บใช้คำว่าหล
จากตลาดบางใหญ่ไปที่หมู่บ้านนี้นะคะแล้วก็เดินวนไปวนมาหลายครั้ง
กะว่าจะเจอหน้าสาวคนนี้อีกสักครั้งแต่ไม่เจอค่ะ
ไปเจอชุดชั้นในตากอยู่ในราวตากผ้าหน้าบ้านอะ
อืมก็เลยวนไปวนมาเอาแน่ใจไม่มีใครย่องเข้าไปขโมย
เอาชุดชั้นในไปนะคะเขาบอกไม่ได้มีเจตนา
จะเอาไว้สูดดมเวลาคิดถึง เท่านั้นเองเท่านั้นเองนะ
ในเรื่องคดีนะคะแม้ว่านายธนาผู้ต้องหาเนี่ย
ให้การว่าก่อเหตุเป็นครั้งแรกแต่ตำรวจบอกไม่เชื่อไง
เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมตอนที่เขานับชุดชั้นใน
ผู้เสียหายเขาบอกว่ามันมีของคนอื่นอีก
ตำรวจบอกว่าจะประสานให้คนที่เคยมาแจ้งความว่า
เคยถูกลักจุดชั้นในมาดูของกลางซิว่าใช่หรือเปล่า
ถ้าใช่อีกเอาไปอีกเอาไปอีกหลายข้อหาหลายกระทง
เบื้องต้นนะคะแจ้งข้อกล่าวหารักทรัพย์ในเวลากลางคืน
มีโทษจำคุกไม่ต่ำกว่าเจ็ดปีนำตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
รักเขาก็เลยอยากจะขโมยของเขาไปดมยามคิดถึง
มันของหลายคนนี่รักกี่คนกันเนี่ย นั่นน่ะสิ นะฮะ แสดงว่าหลายใจเหรอ ค่ะ